โห คุณขาปกติเห็นสาวจันจิหวานใจพระเอกอมชมพูอย่างมาริโอเมาเลอร์
เขาก็มาสายแดนสายแซ่บตลอดตลอด
แต่มาวันนี้เฮ้ยจันจิโอเขามีข่าวดีแล้วไม่บอกพี่นักข่าวได้ไง
ก็เนี่ยสาวจันจิเล่นมาในชุดแต่งงาน รับบทเจ้าสาวขาวออร่ามาเชียว
ตั้งตาตั้งใจ สักวันจะไป อยู่ในโลกเธอ
โอ้ยนี่ก็ยินดีเกอร์ไปเลยสิคะ
เหลือบไปเห็นแคปชั่นชีว่ายังนะ

แต่จะว่าไปใส่แล้วก็ขึ้นสุด
จะมีข่าวดีตีระคังรักกันเมื่อไหร่แจ้งให้ทราบด้วยนะคะ
อยากกรี๊ด เจาะแจ๊ริมจอ